นี้ก็น่าสนใจเพราะว่าพระพุทธรูปที่วัดนี้ข้อมือซ้ายขยับได้
ขยับได้จริงไหมและอยู่ที่ไหนรีบตามไปดูค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเดินทางกันมาที่วัดบางหลวงตำบลบางหลวงอำเภอเมืองปฐุมธานีนี่เอง
แล้วคุณเข้ามาดูเห็นไหมเห็นไหม

การขยับให้ดูเลยนะคะว่าข้อมือซ้ายของพระองค์นี้ขยับได้จริง

แปลกเลยนะคะนี่คือหลวงพ่อเพชรอายุกว่าสองร้อยปีนะคะ
มีญาติโยมนะคะเขามาขยับให้ดูว่าขยับได้จริงนะคะ
ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีใครทราบนะคะว่าที่มาที่ไปที่ข้อมือซ้ายของหลวงพ่อเพชรเนี่ยขยับเนี่ยขยับได้ยังไง

และคำถามนี้ก็ยังรอคำตอบอยู่นะคะ
แล้วก็พานักข่าวเนี่ยเดินชมจุดต่างของวัดนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตัวคุณสุภาพเองเนี่ย
ท่านนายกอบตลำลูกกาเองเนี่ยเดินทางไปทำบุญที่วัดต่างก็เยอะ
แต่ไม่มีพระพุทธรูปองค์ไหนที่ขยับข้อมือได้เลย
เห็นที่นี่แปลกตาแปลกใจจริงนะคะ
ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางหลวงคุณบุญมาเชื้อจีนนี่ค่ะท่านเป็นสทเนาะ
แล้วก็ยังเป็นลูกศิษย์วัดบางหลวงด้วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมงานตลอดข่าวนะคะ
บอกว่าหลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
ชาวบ้านร้านช่องเดินทางมาขอพรขอโชคขอลาบรวมไปถึงเรื่องหน้าที่การงานมากมาย

ส่วนเรื่องของประวัติหลวงพ่อเพชรนั้นเล่ามาแบบนี้นะคะ
บอกว่าได้ขุดพบภายในคลองลัดเกร็ดสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสนู่นเลย
ยาวนานมาแล้วนะตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านได้นำนำขึ้นเรือ
แล้วก็ล่องมาตามลำคลองมาเรื่อยๆตอนที่จะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานที่วัดไหน
วัดไหนเนี่ยก็อันเชิญขึ้นมาไม่ได้ มีปัญหามีอุปสรรคตลอดนะคะ เออ ครับ
จนกระทั่งล่องเรือมาถึงวัดสิงห์หรือว่าวัดบางหลวงในปัจจุบันนี้แหละ
จึงสามารถอัญเชิญหลวงพ่อเพชรขึ้นมาปฏิสถานได้อย่างเรียบร้อย
เหมือนท่านเองก็เลือกที่เลือกทางเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเล่าขานกันมา